ส่วนการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาต้าเป็นเจ้าภาพนะคะ
ล่าสุดค่ะเจ้าภาพก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในหลายรูปแบบ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อค่ะ
ทันทีที่ตัวแทนจากตะวันออกกลาง
ได้รับคัดเลือกเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลก สองพัน
นั่นทำให้ประเทศกาต้าต้องเตรียมความพร้อมในทุกด้าน
สำหรับมหากรรมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก
ส่วนชาวไทยเองแม้จะเป็นชาติเล็ก
แต่เจ้าภาพอย่างกาต้ากลับไว้ใจ
ให้ประเทศไทยมีส่วนร่วมกับการเตรียมจัดการแข่งขันในหลายรูปแบบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสสัมภาษณ์

อัครราชทูตสถานทูตไทยณกรุงโดฮาประเทศกาต้า
ถึงประเด็นการมีส่วนร่วมของชาวไทย

ในการมีส่วนร่วมให้สร้างสนามแข่งขัน
มีความมุ่งมั่นซื่อสัตว์และจิตใจดี

คนไทยเนี่ยมีความมีมีมีเหมือนกับพรสวรรค์เนี่ย
ในการทำงานด้านการช่างงานก่อสร้าง
ผลงานเนี่ยปานนี่ดีกว่าชาติอื่นๆครับ

แล้วก็เราก็เรียกว่าก็มีความตั้งใจทำงานนะครับครับ
แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาครับ
การมีส่วนร่วมของชาวไทยในฟุตบอลโลก สองพัน
นั้นไม่ใช่เพียงแค่การสร้างสเตดียมนะครับ
แต่การวางระบบสาธารณูปโภคต่าง

ที่จะช่วยยกระดับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน

ได้รับการคัดเลือกจากทางประเทศกาต้า
ให้เป็นผู้วางระบบสาธารณูปโภค
ด้านการจัดการระบบน้ำหล่อเลี้ยงประเทศ
เพื่อเป็นรากฐานสำคัญสำหรับฟุตบอลโลก สองพัน
โดยดูแลระบบการสูบน้ำทะเลเพื่อเปลี่ยนเป็นน้ำจืด
และนำไปใช้ในอนาคต
นอกจากนี้ยังเตรียมที่จะขยายส่วนงานในเฟสต่อไป
เพื่อเข้าใกล้กับการแข่งขันให้มากยิ่งขึ้น
สิ่งที่จะต้องเตรียมพร้อมสำหรับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เนี่ยที่กาตาร์ได้เป็นเจ้าภาพเนี่ย
สิ่งจำเป็นที่สุดเลยคือสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานนะครับ
ปัจจัยหลักเลยของที่นี่ ก็คือน้ำดื่ม
เพราะว่าเขามีการ์ดเยอะเป็นอันดับสามของโลก
สำรองเขาเยอะมากแต่ว่าเรื่องน้ำดื่มเนี่ยน้อยมาก
สิ่งที่จะจำเป็นสำหรับคนที่นี่เนี่ยก็คือน้ำดื่มเลยนะครับ
นี่ก็คือส่วนร่วมของชาวไทยที่จะได้มีโอกาสได้วาดความฝันในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง
นี่อาจจะเป็นเพียงส่วนเล็กของการจัดการแข่งขันแต่ความภาคภูมิใจของชาวไทย
ที่มีส่วนกับมหากรรมกีฬาระดับโลกในครั้งนี้จะตราตรึงใจและเป็นผลงานออกสู่สายตาของชาวโลก
และภาคภูมิใจว่าชาวไทยก็สามารถมีส่วนร่วมกับการแข่งขันในครั้งนี้เช่นกัน
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน